กลับมาแล้วค่ะคุณผู้ชมติดตามข่าวบันเทิงกันต่อนะคะ

มาเบรกนี้ดิฉันมีคอนเสิร์ตมาแนะนำ
เหมาะกับพลอยมากอะไรนะเป็นนักร้องรุ่นใหญ่ใครก็รู้จัก

จะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวเต็มรูปแบบ

อายุครบ เจ็ดสิบสาม ปีที่ยังแซ่บซีดจี๊ดอยู่เลยนะคะคุณ
ซึ่งแม่แดงจะเลือกเพลงฮิตที่เป็นอมตะ

ทั้งเพลงไม่มีสวรรค์สำหรับคุณนะฮะ
เพลงอำนาจเงินอย่างนี้เพลงข้าวนอกนา

ถือว่าเป็นสมาชิกในครอบครัวค่ะ
มาร่วมสร้างความประทับใจไปพร้อมกัน

ที่ศาลาเฉลิมกรุงค่ะ ไม่มีสวรรค์สำหรับคุณ
หรับคุณสวรรค์ไม่มี มีแต่เพลิงในอเวจี
แต่ไฟเผาไหม้หรือดี มีแต่นรกหมกกาย เราจะมากันเป็นครอบ

อันนี้ร้องสดนะครับคุณผู้ชมเสียงยังดีอยู่มากเลยนะคะ
เพลงของตัวเองก็จะมีมีบ้างค่ะ สุดยอดมากค่ะนี่ร้องสดนะคุณผู้ชมเสียงยังดีอยู่มากๆเลยนะคะส่วนอีกหนึ่งสาวเท่อย่างพี่เอื้องสาลินีค่ะ
เจ้าของเพจดังยอหญิงออนไลน์ก็นำกิจกรรมดีอย่างการปฏิบัติการ
รวยด้วยคลิปโตค่ะมาฝากแฟนชาวบันเทิงไทยรัฐด้วย
เจ้าตัวบอกว่ากิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้น
เพื่อให้ทุกคนรู้เท่าทันการใช้ชีวิตในยุคดิจิทัลค่ะ
ใครที่สนใจสามารถเข้าไปดูได้ที่เพจของสาวเท่คนนี้ได้เลยนะคะ
น่าสนใจทั้งคอนเสิร์ตแล้วก็กิจกรรมดีของพี่เอื้องด้วยนะคะ